บ้านนี้งงเลยคุณผู้ชมจู่ดึกแล้วนะผู้หญิงมากดออดหน้าบ้าน
ดออดไม่เท่าไหร่มาด่าด้วยบอกในบ้านอะสัตว์นรก

สักใบยังไม่มี กล้านอน

เดี๋ยวก่อนนะงงสรุปคือใครเจ้าของบ้านกันแน่เนี่ยฮะ
คือผู้หญิงคนนี้ที่มากดออดแล้วก็มาเนี่ยมาเคาะประตูมาดูอะไรเนี่ย
ทำเหมือนว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านนะ
เมื่อกี้เสียงผู้หญิงคนนี้เหรอ เออ แล้วเธอด่าคนในบ้าน ครับ
บอกที่อยู่ในบ้านสัตว์นรกแอบมาใช้บ้าน
ส่วนเจ้าของบ้านต้องมาอยู่นอกบ้านก็คือเธอ
คือเธอมั่นใจอย่างนั้นนะ แล้วเธอยังบอกว่าเอกสารสักใบยังไม่มีเลย
กล้านอนไปได้ยังไง นี่แหละครับเป็นบ้านในซอยศรีนครินทร์ห้าสิบห้าเขตประเวศ
เห็นพฤติกรรมชัดเจนครับผู้หญิงคนนี้คือเดินบ่นมาตั้งแต่ตอนเดินมาแล้วนะ
มาตามทางแล้วก็มากดกริ่งหน้าบ้านเปิดช่องใส่จดหมายพยายามจะเปิดประตูเข้าไป
แต่เปิดไม่ได้ประตูมันล็อกเธอก็ตะโกนด่าตะโกนด่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งห้ากันยายนที่ผ่านมา
ไปถามเจ้าของบ้านหน่อยพี่มันอะไรเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาเขามาด่าอะไรพี่เนี่ย
เจ้าของบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้ผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี่ย เที่ยวมากดกริ่งก่อกวนแทบทุกคืนล่ะหนักถึง ขั้นตะโกนขู่ฆ่า ก็มีเนี่ยคุณ ผู้ชมฮะจะมีช็อตหนึ่งผู้หญิงบอกว่าต้องตาย ให้ครบ หมายถึงต้องตายทั้งบ้านหรือ เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ค่ะ ไม่ยอมไม่ยอมออก ก็อืม ทุกครั้งที่มา ไม่ ยอมออก
แล้วเจ้าของบ้านยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยเคยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้ว ค่ะ
พอตำรวจมาถึงก็บอกแต่เพียงว่า
มันดำเนิน คดีไม่ได้อะมันยังไม่ได้มีอะไรเสียหาย ไม่ยอม ออกนะ กระชู
แต่ตำรวจบอกถ้าถูกก่อกวนอีกก็

เดี๋ยวจะช่วยมาไล่ได้ตลอดเลย
เจ้าของบ้านเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นสติไม่ดีแหละ

เนี่ยก็อยากจะให้พาไปรักษาซะอย่าปล่อยมาเพ่นพ่านแบบนี้
มาทำร้าย คนในบ้าน จะทำยังไง ลูกค้าเข้ามาดู
นี่สิ โอ้อันนี้ น่า ห่วงเลยนะ อ่า ค่ะไม่ ยอมออก
ใครดูข่าวนี้อยู่เห็นผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นเป็นคนในบ้านหรือคนรู้จัก